ถ้าเกิดว่ามีผีมาเข้าฝันแล้วให้เลขแล้วถูกเนี่ยโอเคใช่ไหม
ใช่แต่ผีบอกว่าไม่ต้องย้ายห้องนะเดี๋ยวฉันจ่ายค่าห้องเอง
เดี๋ยวก่อน ว้าย จะโอเคไหม จะโอเคไหมถ้าเกิดผีบอกแบบนี้ เออนั่นสิฮะนี่ฮะเธอโพสต์เอาไว้บอกว่าตั้งแต่ย้ายห้องมา แล้วยังไงจะอยู่ด้วยกันเหรอ

ห้องตอนนี้ ฝันนะได้ยินเสียงผู้หญิงบอกว่าไม่ต้องย้ายห้องนะเดี๋ยวจ่ายค่า
ห้องให้เองมีเสียงผู้หญิงพูดอย่างนี้เลยครับนะฮะโพสต์นี้แน่นอนชาวเน็ตไป
แต่บางรายเขาบอกว่ามีการมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ว่าเจอเหมือนกันแต่ว่าน่ากลัวคือแบบมาแบบว่าน่ากลัวเละอะไรแบบนี้
แต่ว่าพอถามเลข ก็ก็บอกนะแล้วก็ถูกจริงด้วยนะฮะ
แต่ความคืบหน้าไม่รู้ว่าผู้หญิงคนที่โพสต์คลิปล่าสุดเนี่ย
เขาย้ายห้องหรือยังนะเพราะว่าผีบอกว่าผีขออยู่ด้วย
แต่ว่าขอจ่ายค่าห้องให้อีกทีนึงนะฮะ